หลวงตากับเนร ทั้งจับทั้งจก ผู้ปกครองรับไม่ได้ค่ะ อืม โอ้โฮ
ต้องเซ็นเซอร์ไว้คุณผู้ชมให้เห็นไม่ได้จริงค่ะ
แต่อันนี้เป็นคลิปที่สามเณรถ่ายพฤติกรรม
ให้เห็นพฤติกรรมของหลวงตาวัยเจ็ดสิบหกปีค่ะ ทำอะไรอะ
คือก็มีการจับอวัยวะเพศมีการล้วงก้น
เนี่ยที่วัดแห่งหนึ่งนะอยู่ที่นครศรีธรรมราช
แล้วสามเณรเข้ามาบวชภาคฤดูร้อนเจ็ดรูป
ช่วงวันที่ห้าเมษาพอบวชเสร็จปั๊บ
ทุ่มคืนนั้นหลวงตาเรียกเนรเข้าไปในกุฏิ

พอเข้ามาถึงเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้บีบนวดเรียกให้มานั่งใกล้
แล้วก็เริ่มค่ะเริ่มอนาจารย์เลย
จับจกอวัยวะเพศก้นแล้วทำแบบนี้จนถึงวันที่แปดเมษา

แล้วก็มีเนรรูปหนึ่งถ่ายคลิปส่งให้กับญาติดู
พอมาวันที่เก้าเนี่ยผู้ปกครองสามเณรทยอยกันไปแจ้งความที่
สพบังชันที่นครศรีธรรมราชนะคะบอกว่าไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าหลวงตาทำอนาจารย์กับลูกหลานแบบนี้
หลวงตานะหายไปจากวัดเลย
ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกหลวงตามาสอบปากคำ
ถ้าเกิดหลวงตาไม่มาแน่นอนค่ะต้องเป็นหมายจับแน่นอน
แล้วพอเข้าไปดูในกุฏิหลวงตาโอ้โห
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยเจออะไรในกุฏิหลวงตาบ้าง
มีอะไรบ้าง เอ่ย เข้าไปดูข้างในนี่

ใช่ยาดองมียาดองที่เห็นนะนะ
เขาบอกว่าเป็นยาดองรกวัวในโหลแก้วแบบนี้
เอาไว้ทำอะไรอะยาดองรกวัวคุณผู้ชมพี่เบิร์ต

ถ้ายาดองมันต้องใช้ใช้เหล้าดองป่ะ
อืม แล้วก็เจอรูปปั้นใช้ทำเสน่ห์เจอหนังโป๊ซีดีโป๊
สามเณรบอกว่าหลวงตาเนี่ยจะฉันยาดองรกบัวทุกเช้าเลยนะ
เพิ่มเพิ่มพลังเพิ่มสมรรถภาพ
แล้วไม่มีสามเณรรูปไหนกล้าจะขัดขืนเพราะว่ากลัวไง
เวลาที่หลวงตาเรียกเข้ามากลัวหลวงตาจะตีกลัวหลวงตาจะทำร้าย
แล้วสามเณรทุกรูปอดทนเลยนะอดทนรอ
เดี๋ยวจะศึก ยี่สิบ เมษายนนี้แล้ว
คุณผู้ชมพระลูกวัดนะเราไปพูดคุยมา
พระลูกวัดท่านบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ตัวพระลูกวัดท่านเองแล้วก็หลวงตาจำวัด
อยู่ที่วัดในจังหวัดตรังแล้วก็ชวนกันมาจำวัดที่วัดแห่งนี้นั่นแหละ

เท่าที่รู้จักหลวงตานะอัตมาก็เห็นว่าหลวงตาก็เป็นพระที่
ประพฤติปฏิบัติดีมาตลอดเลยนี่บวชเรียนได้ประเรียนเก้าด้วยนะ
อาตมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเกิดเรื่องเสื่อมเสีย

ที่วัดอยู่ในอำเภอบางขันที่นครศรีธรรมราชนะคะ